สวัสดีค่ะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมที่ฝากคำถามมาแล้วทีมงานเราเลือกมาแล้วเรียบร้อย
วันนี้ที่ฉันทำงานน้อยหน่อยนะคะเพราะว่ามีคนมาช่วยถามตรงเยอะเลยนะคะ
วันนี้กับไม่ต้องแนะนำอะไรเลยก็แล้วกันนะคะคุณซิโก้
วัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เขารู้กันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะว่าใครจะมาคำถามเพียบเลยนะคะ

เอาเบื้องต้นก่อน เอาเบื้องต้นก่อนอ่า ครับ

หรือเอาเรื่องสมาคมหรือเอาเรื่องนักบอล

เรื่องบอลโลก ตอนนี้เห็นหมดแล้ว ได้ ครับ

โอ้โห ทุกสื่อทุกสำนักก็ถามเรื่องคะแนนเยอะนะ

ก่อนที่เราจะเข้ารอบคัดเลือก

เราเจอเวียดนามเจอไต้หวันเจอ อีรักษ์
ไม่มีใครคาดคิดว่าทีมชาติไทยจะได้เป็นแชมป์กลุ่ม
คงเป็นรองอีรักษ์อย่างแรก

ถ้าจะได้ผ่านมาสู่รอบนี้
ต้องเป็นที่สองที่ดีที่สุด
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้หรือเปล่า

แล้วพอมาวันนี้เนี่ยเราได้เข้าเป็นแชมป์กลุ่ม
แล้วเราคิดว่าเรามีโอกาสไหม

ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เข้าก็คือสองปีข้างหน้านี้

ฉะนั้นวันนี้เราถึงพยายามบอกตลอดเวลาว่า
ทีมชาติไทยเนี่ยก้าวมาระดับเอเชียแล้วนะ
ฉะนั้นเราต้องมีความภูมิใจก่อน
ภูมิใจก็คือหนึ่งภูมิใจที่ได้เจอกับใคร
ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย
ซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี

ฉะนั้นเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วต้องไม่กลัว
คือพี่โก้ใช้คำว่าต้องภูมิใจที่ได้เจอใช่ไหมคะ

ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เตะกับญี่ปุ่น
เมื่อไหร่จะได้เตะกับออสเตรเลีย

ถ้าไม่ได้ผ่านเข้ารอบนี้อีกกี่ปี

อยากจะดูไหมที่ทีมชาติไทยจะไปเตะกับชุดใหญ่ญี่ปุ่น
ที่นักเตะเขาไปค้าแข้งที่ยุโรปกันหมด
อยากจะดูไหมที่เราจะเตะกับออสเตรเลีย
ที่เขาได้แชมป์เอเชียนคลับมาหมาด

ไทยกัมพูชา ไทยเขมร ไทยเวียดนามอยู่นี่เหรอ

คือดีแค่ไหนแล้วที่เราได้เจอ

ก็ถ้าไม่เจอก็นั่งตบยุงไง

หรือเด็กเราถ้าสมมุติ
หมายความว่าทุกเกมเราต้องเล่นให้เป็นเกมที่แบบว่า
มาตรฐานตัวเองสูงสุดในทุกตำแหน่ง

ก็ไปลุ้นว่าจะได้ไปอยู่โถไหน
สุดท้ายก็คือโถงหก
ไม่ซีเรียก็ไทยไม่ไทยก็ซีเรีย

ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอันดับเราด้อยที่สุด

ฉะนั้นเราจะไปกลัวใครล่ะ

แพ้เสมอตัว
เพราะอะไรเพราะคนก็คิดว่าไทยแพ้อยู่แล้ว
แต่ถ้าเราได้หนึ่ง แต้ม คือ กำไร จังหวะนี้โดนเอาบอลคืน มาครับโดย
แต่ถ้าเราได้สามแต้ม คือโบนัส

วันนี้แฟนบอลคาดหวังสูงไหม
คาดหวัง ถามว่าพี่โก้คาดหวังอยากไปบอลโลกที่รัสเซียไหมอะ

ฉะนั้นก็ยังมีความมั่นใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่เราต้องมีกระบวนการในการที่จะเอา มาจัดสรร

เพราะเราต้องมีวิธีคิดว่าเราจะสู้กับเขายังไง
แต่ไม่ได้บอกว่าลูกบอลกลมๆ

แล้วรอไปแข่งแล้วก็บอกว่าก็แพ้
เพราะอะไรเพราะลูกบอลกลมก็คือเราสู้เขาไม่ได้

แต่วันนี้ลูกบอลกลมมันต้องมียุทธวิธีในการเล่น

วันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยน ค่ะ
ห้าทีมที่พี่ว่ามาเนี่ยมันไม่เหมือนกับสมัยก่อน
ที่ซาอุเขาจองคิวไปบอลโลกประจำ

เกาหลีใต้จองคิวสมัยก่อนใช่ไหม
แต่วันนี้เนี่ยฟุตบอลในโลกนี้

อังกฤษก็แพ้ได้ สเปนก็แพ้ได้
หรือทีมยักษ์ใหญ่อย่างพวกเราชอบบาเซโลน่า

คือเพราะว่ามีแฟนบอลไม่ใช่ไม่ให้กำลังใจนะคะ

ภาพจำมันมามันหวาดเสียวมากว่า

พี่โก้ก็จะบอกทีมคนที่เชียร์ทีมไทยอย่างนี้ใช่ไหม

โอ้โหนี่คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนั่งตรงนี้ฉัน
จะเห็นแววตาคุณซิโก้ชัดกว่าในทีวีเยอะเลยนะคะว่า

เออเออคุณผู้ชม
ตอนนี้แต่ละสโมสรให้ความร่วมมือแค่ไหนคะ
หมายความว่าไม่ได้มีต่อต้านไม่ได้มีบอกว่าไม่ปล่อย
วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราจะเข้าบอลโลก
ฉะนั้นทุกคนก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน
มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมนิดหน่อยก่อนที่จะไปเตะซาอุใช่ไหมเรา

พอดีกาต้าเขาเชิญเรามา

ก็ถือว่าไปเก็บตัวที่กาต้าอุ่นเครื่องเป็นแมทฟิตด้วย
ก็ขยับเวลาจากเจ็ดวันเพิ่มไปอีกนิดหน่อย
นะครับก็ทุกสโมสรเองนะครับ

ฉะนั้นวันนี้เนี่ย ทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน
เกิดความรักสามัคคีในในทีมงาน

จะต้องร่วมไม้ร่วมมือ

ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปสู้กับเขาเนี่ย
ของเราต้องแข็งแกร่งในเรื่องของสภาวะจิตใจ
ในเรื่องของต่างนานาเนี่ย

วันนี้เนี่ยมันต้องได้ยินในเรื่องของว่า

ขอแค่นี้ก่อน ใช่ไหมใช่ไหม ฉะนั้น ขอแค่นี้ก่อน ขอแค่นี้ก่อน
ไม่ไปเชียร์รอบนี้แล้วจะไปเชียร์รอบไหน

จริงแล้วเป็นคำถามเข้ามาในโซเชียลมีเดียทุกสื่อเลยนะคะ
คุณผู้ชมก่อนที่เราจะนั่งคุยกับคุณซิโก้นะคะ

แล้วดูดูแล้วสมมุติว่าสู้แล้ว

ก็ถ้าคุณไม่เล่นแล้วจะให้ใครเล่นล่ะ
แฟนบอลที่นั่งอยู่บนอัธจันทร์น่ะ

แต่บังเอิญเขาไม่ได้ใส่เสื้อทีมชาติ
แล้วก็พี่โก้ก็ไม่เรียกไม่เรียกเขามา
ฉะนั้นพี่เรียกพวกเองมาแล้วเนี่ย

ไม่ดุ ไม่แบบ ไปดุได้ไงนะมันดุก็กลับสโมสรกันหมดเลย
ใช่ไหม ไม่คือคือเหมือนกับว่าให้เขามีความรู้สึกว่า ค่ะ

วันนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นนักบอลทีมชาติ

ใช่ไหมหรือถ้าถ้าไม่ใช่แฟนบอลทีมชาติไทยก็

ฉะนั้นมันต้องสร้างความภูมิใจให้กับนักฟุตบอลก่อน
ฉะนั้นวันนี้พี่กำลังทำให้แฟนบอลเกิดความภูมิใจก่อน
ว่าวันนี้แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา
แต่วันนี้เราจะไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน

ประวัติศาสตร์ในประวัติศาสตร์ในแมตช์นั้น
คนดูเยอะที่สุดก็ประวัติศาสตร์แล้วนะ

ผลเป็นหน้าที่ของวีโก้กับทีมนักบอล

เนื่องจากเราใช้โซเชียลมีเดียเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้จะกระหน่ำอะไรกันนักกันหนานะคะคุณผู้ชม

มีหนึ่งข้อความสัญญากับเขาไว้ทางทวิตเตอร์นะคะ

พี่เขาทำให้ผู้หญิงที่ดูบอลไม่เป็น
แย่งชิงซื้อบัตรซื้อเสื้อเพื่อไปเชียร์ถึงสนาม
และจะตามไปญี่ปุ่นด้วย

นี่ไม่ใช่แค่ในในบ้านนะนอกบ้านด้วยนะ

อย่างเช่นที่เรารอบที่ผ่านมานะ
เราไปเวียดนาม สองสามพันคน ค่ะ
เราไปอีรักษ์สี่ห้าร้อยไกลหน่อย
แล้วก็ไต้หวันก็อาจจะสักสองสามร้อย

คนเนี่ยเขาก็อยากไปดูบอลด้วยไปเที่ยวด้วย
ถูกไหม ฉะนั้นเราเลือกถูกแล้วที่จะเจอออสเตรเลียกับญี่ปุ่น ค่ะ
ซาอุบางคนตลอดชีวิตยังไม่เคยไปนะ
แล้วคุณจะไม่ไปเหรอคะ โฆษณา แล้วคุณจะไม่ไปเหรอ

มีเขาเรียกภูเขาหิมะตกตลอดทั้งปี
เป็นที่แรกที่มีเขาเรียกว่า
ที่ชมเขาเรียกว่าชมเล่นเล่นสกีเล่นสกี
แล้วทั้งปีเล่นสกีที่นี่เป็นแห่งแรกของโลก
ใครใครใครยังไม่เคยเล่นสกีพี่ก็ยังไม่เคยหรอก
แต่ที่บอกแหล่งท่องเที่ยวเขาหน่อย
แต่ขอเรื่องกำลังใจเรื่องสุดท้ายก่อนไปโฆษณา

จะทำให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
จะแตกกันคราวนี้ แล้วได้มาแล้วหรือยังตอนนี้คะ ให้ตอบแบบมีประเด็นหรือไม่มีประเด็น แบบมี อะ

เขาก็รอว่าพี่โก้จะพูดอะไรใช่ไหม

หมายความว่าวันนี้นะครับท่านนายกรับปากแล้วนะครับ

ไทยรัฐจะเพิ่มได้แต่ไม่เป็นไรไม่เอานะครับ
แล้วก็ท่านนายกก็รับปากกับน้องกับกัปตันทีม

ว่าสามสิบล้านเนี่ยได้แน่นอนนะครับ
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ
ฟุตบอลชุดนี้เนี่ยไม่ได้เรียกร้องอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

ก็คือทุกคนก็ทำเพื่อประเทศชาติ ค่ะ
วันนี้เราเห็นบรรยากาศแฟนบอลคนดูเต็มสนามตลอด
แล้วก็แฟนบอลที่รออยู่หน้าจอทีวี
แม้กระทั่งไทยรัฐถ่ายทอดตลอด

วันนี้เนี่ยเงินซื้อความสุขของคนทั้งประเทศไม่ได้หรอก

วันนี้เนี่ยเราดีใจที่เราได้เห็นบรรยากาศ

พี่เขาที่ทำอยู่ตัวเนี้ยก็ได้ดึงน้องๆมาเล่นฟุตบอลอย่างน้อยได้ห่างไกลยาเสพติดอย่างน้อยได้มีบุค
เพิ่มมากขึ้นเพราะเขาคิดว่าฟุตบอลเนี่ยสามารถเลี้ยงชีพได้ ผมคิดว่าอันนี้คือมันคืออานิสงส์ที่ได้มากกว่า

แต่เราอยากเห็นหลีกของเรามีความสำเร็จ
แล้วก็น้องหลายคนก็จะได้หันมาเล่นกีฬา
เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้จะไม่ทำให้ทีมชาติไทย
ซึ่งตอนนี้เราฝากความหวังมากมีปัญหาใช่ไหมคะ?

เพราะว่าเท่าที่มีก็ยังไม่มีใครออกมาโวยวาย

เดี๋ยวท่านนายกกลับมาจากอังกฤษก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ

เพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเรื่องซิโก้ล้วนนะคะ

เพราะห่วงอนาคตซิโก้ก็เหมือนห่วงอนาคตนักบอล
ก็เหมือนห่วงอนาคตทีมชาติไทย

คุณผู้ชมของเราอยู่กับซิโก้นะคะ

พิงชื่อบางท่านในข่าวนะคะก็ถามตามข่าว

ตกลงเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยยังคะ

ตอนนี้ยังใจกันอยู่ไหมคะ?
ไม่หรอกก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ท่านก็อยากทำให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบสากล
ตอนนี้ก็พูดคุยกัน
จริงแล้วพี่โก้ก็ตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติอยู่แล้ว

ฉะนั้นณตอนนี้ก็คือฝ่ายกฎหมายของสมาคมก็ร่างสัญญามาให้ดูแล้วล่ะ
ก็คือพี่ก็ให้ฝ่ายกฎหมายของพี่ช่วยดูว่าเป็นยังไงบ้าง
คือเราก็ดูแค่ว่าจะทำงานกี่ปีกี่วัน
หรือผลงานจะต้องมีการประเมินอะไรกันบ้างไหม
แล้วก็โดยหลักการแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกกลับมาก็คงจะเรียบร้อยดี
อัดไหมคะถ้าต้องมีสัญญาแล้วโอ้โหต้องเขียนละเอียดยิบ
ไม่จริงแล้วเนี่ยก็คือนักบอลอาชีพเราก็มีสัญญา
เราก็เหมือนกับเขาเรียกว่าหมาล่าเนื้อมนุษย์เงินเดือน

แต่วันนี้มือปืนรับจ้างของเราถ้าเราไม่ทำทีมชาติเราก็ต้องทำสโมสรใช่ไหม

ฉะนั้นการเป็นโค้ชทีมชาติก็เหมือนกัน
ฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ
แต่เราสาระสำคัญคือว่าเราจะทำทีมชาติไทยไงให้ดีที่สุด
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงบรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกหรือแรงขับที่จะทำทีมชาติเหรอคะกับการ
มีสัญญาโดยเฉพาะกับนายกท่านใหม่ด้วย
ไม่ไม่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าคือสัญญาแค่ว่าเราจะทำ ทีมชาติมากน้อยขนาดไหน
ถ้าทีมชาติไทยถ้าพี่โก้ทำทีมดีปุ๊บเนี่ยสินค้ามันก็น่าซื้อขายใช่ไหม
จับต้องใช่ไหมฉะนั้นถ้าพี่ทำทีมชาติดีสมาคมก็ผลพลอยได้ก็ต้องดีตามใช่ไหม
แต่ถ้าจ้างพี่แล้วเนี่ยทำไม่ดีปุ๊บความเสียหายมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นสมาคมไง
มันเกิดขึ้นกับทั้งประเทศไงใช่ไหมฉะนั้นฉะนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ
สาระสำคัญว่าเราจะเดินหน้ายังไงจะพัฒนาวงการฟุตบอลยังไงมากกว่า
เซ็นน่าจะเซ็นก่อนหรือหลังเริ่มเตะนัดแรกรอบ อ๋อ

ไม่พูดเล่นๆเฉยๆคือคือคือคือ คือเร็วเร็วนี้เร็วนี้ไม่ น่าจะเกินเดือนนี้นะครับ นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณจิรดาคิดดำรงนะคะ ถามว่าสัญญาแค่ สอง ปีเพียงพอไหมนะคะ จริงหรือเปล่า
ที่ข่าวว่าถ้าผ่านรอบ สิบสอง ทีมจะเซ็นอีก สอง ปี แล้วถ้าไม่ผ่านอนาคตจะเป็นยังไง
แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวอันนี้ไว้เก็บไว้ถามดีกว่านะคะ
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนประเด็นเรื่องเซ็นสัญญากับสองปี
ขึ้นอยู่ท่านนายกนะครับท่านนายกว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นนะครับนะ
นี่นะคะเอาไหนขึ้นแล้วถามคำถามอีกคำถามหนึ่งเลยก็แล้วกันนะคะ
ขออนุญาตต้องพาดพิงนะคะ คุณจิรดาถามว่าจำเป็นไหมที่ต้องมีประธานเทคนิค
จำเป็นจำเป็น จำเป็นฮะจำเป็น จำเป็นใช่ไหมคะต้องมี
เพราะว่าประธานเทคนิคก็จะมีการกำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลทั้งระบบ
ตั้งแต่เยาวชนนะครับ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด บอลหญิงบอลชายนะครับ
ต้องมีการเขาเรียกว่าวางปรัชญาในการ บิวอัพทีม ค่ะ
ทีมชาติไทยจะเล่นระบบอะไรเล่นแบบไหน ในการพัฒนาด้วยนะ
หมายความว่าวันนี้เราต้องพัฒนาไม่ใช่นักบอลอย่างเดียวนะ
ต้องพัฒนาในเรื่องของบุคลากรโค้ชวันนี้เนี่ยเรายังมีโค้ชน้อยอยู่
ฉะนั้นในปีหน้าเราจะมีเรื่องของการอบรมโค้ดโปรไลเซ็นต์
ซึ่งต่อไปถ้าปีหน้าเนี่ยถ้าไม่ใช่ pro license เนี่ยจะไปคุม
ทีมสมมุติว่าอย่างทีมบุรีรัมย์ชลบุรีเมืองทองไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกใช่ไหมถ้าไม่มี Pro License เนี่ยไม่ได้นะ

ฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของพัฒนาบุคลากรด้วยฉะนั้นวันนี้ ก็คิดว่าในสี่ปีนี้
มันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

คือตอนนี้ข่าวเยอะก็รู้ใช่ไหมคะ

ไม่ใช่ ข่าวเกี่ยวกับพี่ได้เยอะ

ว่าซิโก้จะเกี่ยวไหมกับการเปลี่ยนตัวนายกนะคะ
จำเป็นไหมที่ผลงานเนี่ยบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ย
เกี่ยวไหมว่าก่อนนี้จะเซ็นกี่ปี
พอผลงานออกมาแล้วจะเซ็นไม่เซ็นเพิ่มไม่เพิ่ม
แล้วพอมีโค้ชเฮงเข้ามาด้วยคือมันปนกันอยู่สามชื่อนี้นะ

นี้เนี่ยท่านนายกเองวางแผนสิบปี

แล้วก็ถ้าถ้าทีมชาติมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง

แล้วมันจะต้องหนีออกจากวงการฟุตบอลเลยหรือเปล่า
มันไม่ใช่นะ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนบทบาท ค่ะ ค่ะ
หรือเปล่าฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับท่านนายกว่า
จะวางการประเมินไว้ว่ายังไง ค่ะ ถูกไหมฮะฉะนั้นประเมินเนี่ย
บอลโลกถ้าไปไม่ได้แล้วจะยังไง หรือถ้าจะต้องวางแผนอย่างเช่น
กี่ปีอะสองปีนะรอบคัดเลือกใช่ไหม นะแต่ ถ้าสองปีเสร็จแล้วเนี่ย อื ม
ถ้าสมมติว่าบอลทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ รอบสุดท้ายที่รัสเซียได้ อืม
แล้วจะยังไงต่ออืมใช่ไหมหรือหรือถ้าวันนี้เนี่ย
ทีมชาติไทยเนี่ยชุดนี้เนี่ยที่พี่โก้ กับทีมงาน ทำมาแล้วเนี่ย
มันเล่นเอเชียนคัพไหมเล่นเอเชียนคัพแล้วนะ ปี สองพันสิบเก้า อย่างนี้ใช่ไหม
ฉะนั้นจะยังไงต่อจะให้พี่โก้ทำต่อไหมหรือจะให้คนอื่นมาทำ
เห็นไหมมันฟุตบอลเนี่ยมันมันมันต้องดูว่า
มันขึ้นอยู่กับการประเมินยังไงนะครับ งั้นขอถามบวกเพิ่มเข้าไปค่ะ
เป็นข้อย่อยที่สำคัญมากคือซิโก้อยู่ทีมสตาฟของซิโก้ก็ต้องอยู่ถูกไหม
ไม่ใช่ซิโก้อยู่คนเดียวแล้วเปลี่ยนทีมสตาฟถูกไหมคะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับคือเรามีการทำงานเป็นทีมเวิร์ค
ค่ะ จะเห็นได้ว่าเวลาพี่โก้ให้ข่าวปุ๊บก็คือทีมสตาฟ จะสร้างความสำเร็จ
ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีคนไหนแหกคอกหรือ ไม่ดีหรือ
เราได้แชมป์ซีเกมมาสองสมัย เราได้แชมป์ซูซูกิครับ
เราได้อันดับสี่เอเชียนเกม เพราะทีมงาน
ไม่ใช่พี่โก้คนเดียว นักบอลก็มีส่วนอยู่แล้วแหละ
แต่ทีมสตาร์ฟโค้ดสำคัญที่สุด

ทิพวรรณนะคะมาจากเฟซบุ๊คของไทยรัฐทีวีเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่าถ้าไทยได้เข้าบอลโลกครั้งแรกที่พี่ซิโก้อยากได้อะไรเป็นรางวัล

เขาเรียกว่าได้ตายตาหลับ ตัวเราอะ
ที่แบบเราพาทีมเราไปขนาดนี้

เอาสิ ไม่เอาตอบหล่อสิ แค่นี้ก็หล่อจะแย่ได้ครบหมดแล้ว ไม่เอาจริงๆ

มันไม่ได้อยากได้ทรัพย์สมบัติไม่ได้อยากได้อะไร นะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าพี่ต้องทำงานให้กับประเทศชาติไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว
คือวันนี้เนี่ยพี่ก็มีมูลนิธิซิโก้อยู่แล้ว
พี่ต้องสร้างเด็กปั้นให้กับทีมชาติ
ตอนนี้พี่กำลังจะเซ็นสัญญานะครับ
ก็คือกำลังจะสร้างสนามฟุตบอลนะครับในนามมูลนิธิ
ก็คือได้ที่ของทรัพย์สินส่วนมากษัตริย์เป็นหน้าที่ของนายหลวง
ฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่าเราต้องทำงานทดแทนบุญคุณแผ่นดิน
ฉะนั้นตอนนี้พี่อายุสามสิบกว่าสี่สิบ
สามสามสี่สิบกว่านะฮะ เฮ้ยอย่าพูดถึงมาเลยเท่าไหร่แล้วแต่
แล้วพี่เซ็นสัญญาเช่าที่ดินไว้ประมาณสามสิบปี
พี่ก็ต้องอยู่กับฟุตบอลอีกประมาณอายุเจ็ดสิบปี
ฉะนั้นมันแยกพี่จากลูกบอลไม่ได้หรอก
ฉะนั้นวันนี้ในช่วงที่พี่ทำหน้าที่ทีมชาติ
พี่ก็ต้องทำให้เต็มที่ ใช่ไหม แต่ ค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องการเห็นก็คือวงการฟุตบอลเราพัฒนา
หนึ่งมีโค้ดที่ได้มาตรฐานทั่วประเทศเนี่ยเป็นหมื่นคน
ได้เห็นเด็กนักฟุตบอลพัฒนาเติบโตมาเป็น หมื่นเป็นแสนคน
วันนี้มองระยะยาว ขอคำถามระยะยาวแทรกเข้าไปหน่อยได้ไหมคะใช่ครับ
จากคุณหนุ่มสันติอินทศรนะคะนี่จากเฟซบุ๊คเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่าพี่โก้คุมทีมตลอดไปเลยได้ไหมคะ
แล้วแต่เขาจะจ้างนะ ท่านนายกจ้างปุ๊บก็ก็ทำ นะ

ก็ตอบแล้วนี่ว่าถ้าจ้างก็ทำถ้าไม่จ้างก็ไปทำอย่างอื่น
ก็ไปสอนบอลเด็กไปสร้างอนาคตให้เด็ก
มีคนถามอันนี้อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะเพราะเวลาไม่เหลือแล้ว
ฉะนั้นวันนี้ก็อย่างนี้ค่ะปัจจุบันของซิโก้ใช้คำว่าซิโก้ของเราเลยนะคะคุณผู้ชมซิโก้ของเราสมบัติชาตินะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ประเด็นอะไรที่มันจะขยายไปมากกว่านี้คุณผู้ชมติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีเช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้เวลาน้อยมาก ขอบคุณนะคะที่มาให้สักถามดราม่าบ้างไม่ดราม่าบ้างเนาะน้อยมาก ครับผมครับผม
ไม่ไม่ดราม่าหรอกเพราะว่าคนรู้นะว่าเราทำอะไรอยู่
วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ต่อกันเลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ